เช้าวันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยค่ะที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
ในการเดินทางกลับมาทำงานในกรุงเทพค่ะ ติดตามการรายงานจากคุณเขมิกา
พรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ รายงานมาจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงด้วยนะคะ
บรรยากาศเช้าวันนี้เป็นยังไงคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งอยู่ที่นั่นนะคะ
คุณผู้ชมคะติดตามกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แม้ว่าคนส่วนใหญ่นะครับจะเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพ
ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับแต่วันนี้เองที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนั้น
ก็ยังคงมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาครับ
ซึ่งวันนี้นะครับบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเองนั้นก็มี
ความเงียบเหงาผิดปกตินะครับก็เป็นไปอย่างบางตา
ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นั้น
ได้เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วครับ
โดยวันนี้เองก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนครับที่เพิ่งเดินทางมาจากภูมิลำเนานะครับ
โดยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนบางคนบางส่วนที่เดินทางมาถึงวันนี้นะครับ
ก็จะเตรียมอุปกรณ์การทำงานนะครับเพื่อเดินทางไปทำงานในช่วงเช้าวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ในขณะที่คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาถึงที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ
ก็จะมีกระเป๋ามากกว่าคนละหนึ่งใบนะครับก็เป็นการบรรจุของฝากทั้งอาหารและข้าวของเครื่องใช้ที่จะมาใช้ดำรงชีวิตประจำวันที่นี่นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศสดที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นช่วงของที่ประชาชนส่วนใหญ่นั้นรอที่จะขึ้นรถไฟเดินทางออกจากหัวลำโพงแล้วล่ะครับ
ส่วนขาเข้านั้นก็มีจำนวนคนบางตาลงไปแล้วในขณะที่ขาออกเองก็มีจำนวนคนไม่ค่อยมากนักนะครับ
ก็เหมือนกับว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงนั้นกำลังกลับเข้าสู่สถานการณ์การปกติทั่วไปนะครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้สถานีรถไฟหัวลำโพงนั้นมีจำนวนผู้โดยสารบางตาลงไป
ก็เป็นเพราะว่าในช่วงระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะครับ
รถไฟแห่งประเทศไทยได้เพิ่มรถขบวนพิเศษในเส้นทางสายเหนือและอีสาน
รวมวันละ สิบห้า ขบวนรถครับ เพื่อรองรับประชาชนที่คาดว่าจะเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาไม่ต่ำกว่าวันละ สามหมื่น คนด้วย
ซึ่งก็ทำให้คนส่วนใหญ่นั้นทยอยเดินทางกลับมาอย่างไม่แออัดครับ
ขณะที่ยอดผู้โดยสารที่เดินทางมาใช้บริการในช่วงเทศกาลสงการนะครับ
ก็ได้ยอดรวมเบื้องต้นมาแล้วว่ามีมากกว่าหกแสนคน
ซึ่งยังไม่พบปัญหาผู้โดยสารตกค้าง
และมีสถิติอุบัติเหตุเท่ากับศูนย์
ตลอดช่วงสิบวันที่ผ่านมาด้วยครับ

โดยรอบสถานีรถไฟหัวลำโพงมานะครับ

คอยให้บริการประชาชนกันอย่างหนาแน่นครับ
แต่ก็ไม่เป็นที่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าการจราจรที่นี่ยังใช้งานได้ตามปกติครับ

รายงานสดจากสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ

รายงานมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ
อย่างที่บอกผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในหลายจุดนะคะ
ไปดูทั้งการเดินทางด้วยรถไฟทางรถทางเครื่องบินนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามบรรยากาศกันอยู่เช้าวันนี้
ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
อย่างที่บอกว่าประชาชนค่อนข้างเยอะพอสมควร

ติดตามการรายงานจากคุณเขมิกาพรหมพันใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ โลกความ จันทร์ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลายๆคนค่ะก็ได้ใช้ชีวิตช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีประชาชนค่ะที่ได้เดินทางมายังขนส่งหมอชิดสองนี่นะคะ
พื่อที่จะให้ทันช่วงเช้าของวันทำงานนั่นเองค่ะ ถ้ารถที่ขนส่งหมอชิดสองนะคะ
คึกคักไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
กลับเข้ามายังกรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาค่ะ
เนื่องจากเป็นช่วงที่รถสายยาวนะคะ
เดินทางมาตั้งแต่หัวค่ำของเมื่อวานนี้
โดยประชาชนที่เลือกเดินทางมาวันนี้นะคะ
ก็หวังจะให้ทันเริ่มงานภายในช่วงเช้าค่ะ
ซึ่งทางบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสก็ได้เตรียมรถรองรับ
สำหรับการเดินทางกลับช่วงเทศกาลสงกรานไว้ เจ็ดพัน เที่ยว
และสามารถเสริมเพิ่มได้อีก สองพัน เที่ยวค่ะ

ซึ่งมีตัวเลขของผู้โดยสารเดินทางกลับมากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนค่ะ
รวมทั้งได้มีการประสานกับขสมกไว้นะคะ
ว่าให้วนรถมารับเพิ่มค่ะ
เนื่องจากจำนวนผู้โดยสารนะคะ
มาถึงพร้อมกันในช่วงเช้าตรู่
โดยเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งเพิ่มปริมาณรถกะบ่ายและกะสว่าง
ในเส้นทางปกติ หนึ่งร้อยแปด เส้นทาง
พร้อมทั้งจัดเดินรถเชื่อมต่อสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสี่สถานี
รวม สามสิบสี่ เส้นทางนะคะ
ได้แก่สถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักรสถานีขนส่งกรุงเทพตลิ่งชัน
สถานีขนส่งกรุงเทพเอกมัย

เพื่อให้รองรับกับผู้โดยสารช่วงขาเข้า
โดยสำหรับที่ขนส่งหมอชิดสองแห่งนี้นะคะ
มีรถให้บริการทั้งหมดสิบคันค่ะ
และเพื่อเป็นการช่วยระบายผู้โดยสารให้รวดเร็วขึ้น

ขออภัยค่ะจึงได้ให้รถประจำทางนะคะ
วิ่งเข้ามาเสริมเพื่อรับผู้โดยสารในชาญชาลาอีกด้วย
โดยคาดว่าจะสามารถระบายได้หมดภายในเก้านาฬิกาค่ะ
ส่วนผู้โดยสารส่วนที่สองน่าจะมาถึงประมาณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ
ทางบขศก็ได้เตรียมรถสองแถว

เนื่องจากว่ามีผู้โดยสารรอคิวอยู่เป็นจำนวนมาก

ประกาศขอรถมาเพิ่มแล้วก็ตามค่ะ
ส่วนขณะนี้นะคะก็ยังมีรถของบขศค่ะ
ทยอยเข้ามายังชาญชาลาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้การจราจรบริเวณถนนเส้นกำแพงเพชรนะคะ
ค่อนข้างจะติดขัดพอสมควรค่ะ
และในวันนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารเข้ามายังกรุงเทพ
ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คนค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ

หมอชิดสองรวมถึงที่สนามบินดอนเมือง

รถแท็กซี่ขาดแคลน รถจักรยานยนต์รับจ้างก็ขาดแคลน ค่ะ
ก็รอคิวกันยาวหน่อยก็เลยมีการเตือนด้วยนะคะ
อย่าโกงราคาเขาเพราะว่าผู้โดยสารเยอะแย่งกันไง
โกงราคาโกงราคามีความผิดตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งโทษสูงสุดเนี่ยคือเพิกถอนใบอนุญาตเลยนะคะ
ถ้าหากคุณผู้ชมพบเห็นว่ารถสาธารณะ
มีการโกงราคาเรียกราคาสูงเกินจริงเนี่ย
โทรศัพท์ไปร้องเรียนได้ หนึ่งห้าแปดสี่ ค่ะ